ส่วนเรื่องของราคาไข่ไก่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากนะคะ
บางคนบอกว่าซื้อไม่ทันด้วยซ้ำไปตลาดเช้าวันนี้
ไข่ไก่หมดตลาดเกลี้ยงตลาดแล้วก็บางพื้นที่ขายแพงด้วย
เราก็เลยให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตลาดสดห้วยขวางนะคะ
ที่ตลาดนี้นะคะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วบอกว่า
ไข่ไก่หมดตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะก็เลยไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าหน่อยนะคะเดี๋ยวลองฟังค่ะ
แต่เราไม่มีไข่ให้ เราก็บอกลูกค้าว่าจะต้องการไข่
แต่มีข่าวว่าจะเกิดเคอร์ฟิลล์ แต่ปัญหาก็คือบางคนนะคะไปซื้อแต่เช้ามืด
แต่เอาไปขายต่อแล้วก็ราคาแพงขึ้นอย่างนี้ค่ะ
คือเจ้าของร้านบอกว่าคือตอนนี้ต้องยอมรับ
ไข่ไก่ขายดีจริงมีความต้องการสูงนะคะ
แต่ว่าไข่ไก่ที่ได้มาจำนวนมันน้อยลง

บอกว่าประมาณนะโดยเฉลี่ยก็คือสิบสตางค์ต่อฟอง
พื้นที่ไหนซื้อไข่ไก่เท่าไหร่ส่งข้อความลองมาบอกดูได้นะคะ
อย่างพื้นที่อื่นในกรุงเทพตลาดสามย่านค่ะ
เฮียโซยเจ้าของร้านขายไข่ไก่บอกว่า
เฮียว่าจริงแล้วไข่ไก่มันไม่ได้ขาดตลาดนะ
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อเยอะครับ
คนที่มาซื้อกับเฮียปกติซื้อสิบฟอง

จะไปว่าเขากักตุลซะทีเดียวมันก็พูดไม่ได้ขนาดนั้น

ราคาไข่ไก่วันนี้นะคะปรับขึ้นแผงละสิบบาท
ไข่เบอร์ศูนย์จากหนึ่งร้อยสิบบาทปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
ไข่ไก่เบอร์หนึ่งจากเก้าสิบบาทปรับเป็นหนึ่งร้อยห้าบาท
ไข่ไก่เบอร์สองจากแปดสิบห้าบาทปรับเป็นเก้าสิบสามบาท
ไข่ไก่เบอร์สามจากแปดสิบบาทปรับเป็นเก้าสิบบาท

ราคาไข่ไก่ถ้าดูข้อมูลจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ
มีนาคมที่ผ่านมาสองวันที่ผ่านมา
ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงราคาของทางกรมการค้าภายในนะคะ
เบอร์ศูนย์จะอยู่ที่ฟองละสามบาทห้าสิบไปจนถึงสามบาทหกสิบสตางค์
ไข่ไก่เบอร์หนึ่งอยู่ที่สามบาทสามสิบสตางค์ถึงสามบาทสี่สิบสตางค์

แต่ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าเอา
อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวมีมาตรการชั่วคราวออกมา

จุลินลักษณะวิสิตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
มีคำสั่งระงับการส่งออกไข่ไก่ไปนอกราชนาจักรเป็นการชั่วคราวแล้วนะคะ
กว่าสถานการณ์จะดีขึ้น

เริ่มวันนี้วันแรกแก้ไขปัญหาไข่ไก่คาตลาด
แล้วก็จะต้องประสานกับกระทรวงเกษตรและสหกรโดยกรมประสุทธิ์
จะไม่ออกใบอนุญาตส่งออก
นี้นะคะก็อยากจะให้เพียงพอต่อการบริโภคภายในประเทศ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าก็ต้องกำชับกระทรวงมหาดไทยด้วย
ต้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศช่วยดูด้วยถ้าเจอปัญหาเรื่องของการกักตุล
ครับหรือขายเกินราคาก็ให้แจ้งไปที่หนึ่งห้าหกเก้านะคะ ปัจจุบันเนี่ย
เรามีไข่ไก่ออกสู่ท้องตลาดวันละ สี่สิบเอ็ด ล้านฟอง นะฮะปกติก็บริโภคในประเทศที่เหลือก็ส่งออก
แต่ตอนนี้ความต้องการของคนในประเทศเนี่ยในช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า
ถูกต้องค่ะคือเราจะไปบอกว่าเขากักตุลซะทีเดียวก็ไม่ได้
ด้วยมาตรการที่ไม่อยากให้เขาออกจากบ้านเขาก็ต้องซื้อมาเก็บเอาไว้ก่อน
กระทรวงพาณิชย์ก็เลยบอกถ้างั้นตอนนี้ก็อย่าเพิ่งส่งออก จะได้พอในประเทศ ค่ะ นะคะ